ตายหนึ่งสาหัสหนึ่งนะฮะ วัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปกันซ้อนสามไปนะฮะ ค่ะ
จะไปแถวหนองเสือปฐุมธานีนะครับไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เขาชักปืนยิงใส่ตายไปหนึ่งสาหัสหนึ่ง นี่ตายกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อืม ค่ะ
นี่สพนเสือมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
อายุเพิ่งสิบหกนะฮะ ชื่อเล่นชื่อมาร์คนะครับทุกผู้ชมครับ
เสียชีวิตหน้าร้านขายของในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่หมู่หนึ่งตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือปทุมธานี
พบว่าถูกยิงกระสุนเข้าขาขวานะครับแล้วก็หน้าอกด้วยนะฮะตรงหน้าอกเนี่ยกระสุนตัดขั้วหัวใจนะครับ
แล้วแถวศพของมาร์คมีมีดพระยาวนะฮะกับหมวกกันน็อกสีขาวตกอยู่
มีกระเป๋าเป้ของมาร์คผู้ตายตกอยู่ด้วย นี่มีดนะฮะ
ในกระเป๋าเป้ของในมาร์คที่เสียชีวิตเนี่ยมีระเบิดปิงปองอยู่สี่ลูก อ่านี่นะฮะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคนชื่อบอลนะครับอายุสิบหกปี ถูกยิงกระสุนเนี่ย
เข้าหลังทะลุหน้าอกด้านซ้ายบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลธัญบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแถวที่เกิดเหตุ
ท่านผู้ชมฮะตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามีวัยรุ่นชายยืนกันอยู่ห้าคน
เวลาในกล้องวงจรปิดจะไม่ตรงนะฮะกับเวลาจริงนะ
หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มของ มาร์คที่ถูกยิงเสียชีวิต ขี่จักรยานยนต์ผ่านไป
นี่นะฮะ ซ้อนกันมา หลังจากนั้นเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นรถของกลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อก ขี่ซ้อนสามกันมาจากสะพาน
แล้วเลี้ยวขวา หลังจากนั้นสามสิบวินาที
ขี่ย้อนกลับมาทางเดิม ซึ่งตำรวจเชื่อว่านี่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อันนี้เป็นกลุ่มคนเจ็บคนตายนะฮะ
เที่ยงคืนเก้านาทีมีจักรยานยนต์ของมาร์คขี่ลงมาจากสะพานแล้ว
ย้อนสอนเข้ามาในหมู่บ้าน นี่นี่นะนี่ของมาร์คนะฮะ ก่อนหน้านี้มีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่กันไปนะครับ ขี่สวนเลนเข้าตรงทางออกนะฮะ กล้องกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
นะครับจับภาพรถของผู้ตายขี่เข้าไปแล้วก็ นี่ อยู่ๆเห็นไหมฮะ
นั่นคือมาร์คนะครับ ร่วงตกลงจากรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
ที่ขี่ซ้อนสามกันมาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก ตั้งสติได้ก็รู้ว่าต้องโดนอะไรแน่ๆเนี่ยมาร์คร่วงตกลงมาอย่างนั้น
เขาก็พากันขี่รถเข้าไปหลบซ่อนตัวในตลาดแถวนั้น แล้วออกมาดึงร่างของมาร์ค ที่ตกไปตรงนี้เข้าไปหลบในจุดเดียวกันด้วย
โดยมีรอปภของหมู่บ้านเนี่ยพยายามเข้ามาช่วย สุดท้ายเนี่ย มาร์คเสียชีวิตนะครับอีกคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
แต่ความจริงมาซ้อนสามกันนะ เดี๋ยวอีกคนอยู่ไหนยังไงเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะฮะ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะ ที่
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
รอปภของหมู่บ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับ แถวนั้นเป็นร้านสะดวกซื้อนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้าน
จากนั้นกลุ่มของผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน ตอนแรกไม่รู้ว่ามีคนถูกยิงนะฮะ
จนเห็นมีคนหล่นลงมาจากรถจักรยานยนต์นั่นแหละ ส่วนเพื่อนๆที่มาด้วยก็ไปซ่อนตัวอยู่ จนมีกู้ภัยเข้ามาช่วย
คนที่รอดชีวิตมีคนเดียว อีกคนนึงก็สาหัสอยู่นะฮะขอให้รอด อีกคนนึงเสียชีวิตไปแล้ว
อายุสิบหกปีนะฮะนี่ที่มาด้วยกันนะฮะชื่อน็อตนะน็อตบอกว่าประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ เพื่อนชวนมาที่ที่เกิดเหตุนี่แหละ
อ้างว่ามาช่วยเพื่อนถีบรถหน่อยรถเพื่อนน้ำมันหมดอ่าเดี๋ยวต้องถีบรถจักรยานยนต์ไปกัน
ก็ขี่จักรยานยนต์มา กันคันเดียวนะโดยตัวของน็อตเนี่ยเป็นคนขี่
บอลคนที่เจ็บสาหัสอยู่เนี่ยนั่งตรงกลาง มาร์คที่เสียชีวิตนั่งซ้อนท้ายสุด
มาถึงจุดเกิดเหตุ อยู่ๆนะฮะตอนนั้น โดนไล่ให้ออกมา
จังหวะกำลังขี่จักรยานยนต์เนี่ยเหมือนกับถูกไล่ขี่ไล่ตามมาเนี่ยฮะ
เขาสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยหลายคนยืนอยู่ร้องเฮ้ยเฮ้ยออกมาเนี่ยฮะ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ทำให้ตัวของน็อตนะที่เป็นคนขี่เนี่ย
พยายามหนีเข้าหมู่บ้าน จังหวะนี้ยังไม่รู้ว่าเพื่อนถูกยิงนะครับ
ก็ขี่รถขึ้นไปบนสะพานของหมู่บ้าน แล้วมาร์กก็เริ่มเอนตัวมาร์กนั่งหลังสุด
เอ็นตัวลงเอ็นตัวลง จนบอลเนี่ยบอก มาร์คโดนยิง
นี่ก็เลยจอดรถแล้วก็อุ้มเพื่อนลงมา
หลังจากนั้นก็มีคนมาช่วยซึ่งขอยืนยันว่าเขาไม่รู้จักกลุ่มคนที่ยิงมาก่อน
เห็นคนยืนครับแต่ไม่ได้สังเกตมองก็เหมือนขับรถปกติ
เห็นคนยืนหลายคนไหม หลายครับ
เออเขาตะโกนว่าอะไรเราไหมหรือยังไงไหม
ก็บอกเฮ้ยก็เหมือนแล้วก็เสียงปืนลั่นไปเลยครับ
เรียกเพื่อนตลอดไม่ให้เพื่อนหลับไม่ให้แบบมันเหงาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เรียกเพื่อนเตือนเพื่อนคุยกับเพื่อน
เพื่อนก็มองก็ปกติครับตอนแรก

ใช่ทนไม่ไหวจริงถ้าเราเห็นนะครับ

มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะออกมาให้ข้อมูล
บอกว่าเขาเคยถูกกลุ่มของ ผู้ตายผู้เจ็บเนี่ย
ไล่ฟันจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
เขาบอกว่าคนแถวนี้เนี่ย
รู้ดีว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นยังไง
เป็นแก๊งหมวกกันน็อกขาวชอบสร้างความเดือดร้อน
อันนี้เขาหมายถึงฝั่งคนเจ็บคนตายนะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเมื่อคืนวัยรุ่นกลุ่มผู้ตาย
มีปัญหากับ ตัวเขา
จนเขาถูกไล่ฟันมาแล้วนะ
แล้วก็มีการปาระเบิดแก้แค้นกันไปมา
บางครั้งก็มีชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย

คืนเกิดเหตุกลุ่มผู้ตายถือมีดขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
ความจริงมาทั้งหมดหกคัน เขาก็เลยขี่ไล่ตาม
จนคันของผู้ตายเนี่ยขี่รถหนีมาถึงเหตุตรงจุดที่ถูกยิง
ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนอื่นอีกต้องมีกลุ่มอื่นอีกที่เขาเป็นคู่อริอยู่เนี่ย
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เห็นขี่รถมาก็เลยยิงใส่เลย
ส่วน แม่นะครับบอกว่าลูกชายเมื่อเรียนจบอยากทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ยาย
เมื่อวานยังคุยกับลูกบอกอย่าเล่นเกมดึกพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
ลูกก็รับปากไม่คิดว่าจะเป็นคำพูดสุดท้ายของลูก
พร้อมยกมือไหว้ฝากทีมข่าวบอกไปถึงตัวคนร้ายว่าให้ออกมามอบตัว
หนูทำไม ลูกหนูไปทำอะไรให้ หมีตั้งสติหน่อยสิลูกหมี ตั้งสติก่อนดิ จะออกไป ไหนกันนะลูกนะ นี่ เป็นบรรยากาศงานศพของมาร์คที่วัดนาบุญนะฮะ

เพราะวันนี้ศพถูกส่งมาถึงแล้ว
เพื่อนเขาก็มากันโศกเศร้าเสียใจ
แต่ว่าคนที่เศร้าเสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติพี่น้องเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
คนแก่คนเท่า ต้องมารดน้ำศพ เด็กอายุ
สิบหกสิบเจ็ด คนนี้ของแม่
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
บอกว่าชุดสืบสวนได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

แล้วก็สอบปากคำเพื่อนคนตายแล้ว
ทั้งคนที่ถูกยิงบาดเจ็บที่พอให้การได้
เชื่อว่าอีกไม่นานคงรู้ว่าคนร้ายคือใครนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งสิ้น
ทั้งปัญหาส่วนตัวหรือว่าเหตุซึ่งหน้านะครับ